ทีนี้อย่างที่คุณคุปตนันบอกไปค่ะว่าสภาพบริเวณโดยรอบถ้ำหลวงเนี่ย

พาคุณผู้ชมกลับไปดูพื้นที่ตรงนั้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ดำเนินการการระบายน้ำสภาพอากาศสภาพการปฏิบัติการเป็นอย่างไรกันแล้ว
ติดตามพร้อมกันกับการรายงานสดของคุณทัศนัยโค้ดทองรายงานมาจากในพื้นที่ค่ะ
พาคุณผู้ชมมาเกาะติดปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตติดถ้ำกันที่ถ้ำหลวงอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับ
เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นภาพแล้วก็ติดตามความคืบหน้าไปพร้อมกันว่า
ทุกคนทุกหน่วยงานทำงานกันแบบไม่พักทุกวินาทีคุณผู้ชมครับ
อย่างข้างหลังผมเนี่ยเป็นเต็นต์ที่ตอนนี้เขามีการปรับพื้นที่แล้ว
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเขามีการเอาพาเลสเป็นพื้นพลาสติก
ไว้ยกของเนี่ยมาปรับพื้นที่คือขนมาจากข้างล่างนะครับ
แล้วก็มาวางปรับพื้นที่เพราะว่าก่อนอันนี้จุดนี้มันเป็น
หมดแล้วหลังจากที่ฝนตกลงมาก็มีการเหยียบย่ำกันไปมีการ
ปรับพื้นที่เอาเต็นต์มาตั้งเอา รั้วมาล้อมเอาไว้เพราะว่า
ข้างในนี้เป็นอุปกรณ์ต่างที่มีการทำงานของเจ้าหน้าที่
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยซิลไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกู้ภัยทหารต่างๆจะมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตอุปกรณ์ผูกรัดตัวโยงตัวในการที่จะโรยตัวเข้าไปในถ้ำต่างๆแล้วก็จะเห็นว่าด้านในนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของสถานที่ บรรจุออกซิเจนเอาไว้ในถังออกซิเจนแบบนี้คุณผู้ชมก็จะมีการบรรจุแล้วก็เป็นที่พักของหน่วยซิลด้วยซึ่งเวลา

มีเบาบางตาไปบ้างแล้วเพราะว่าหลายคนก็เริ่มออกจากพื้นที่ไปรอติดตามการแถลงข่าวของท่านผู้ว่าในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ พูดถึงเรื่องของการแถลงข่าวของท่านผู้ว่าคุณผู้ชมครับ เมื่อช่วงเย็นเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปสอบถามท่านผู้ว่ามีหลายคนไปไปพูดคุยว่าเราจะได้ข่าวดีเมื่อไหร่ท่านบอกว่า พรุ่งนี้เช้าอาจจะมีข่าวดีแต่เราก็ไม่ทราบว่ามีข่าวดีเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตแบบนี้ หลายวันที่ผ่านมาครับบนพื้นที่ของ
ถ้ำหลวงเนี่ยฝนตกทุกวันตกหนักมากแต่วันนี้นะครับให้คุณผู้ชมเห็นสภาพอากาศ ถ้ำหลวงแห่งนี้ฝนไม่ตกเลย ไม่ตกเลยนะครับแล้วอากาศเริ่มเย็นลงแต่ว่าการสำรวจรอบพื้นที่ถ้ำหลวงของทีมข่าวพบว่ารอบเขารอบถ้ำหลวงแห่งนี้ฝนตกหนักมากแต่เว้นช่องโหว่คือถ้ำหลวงที่นี่ฝนไม่ตกครับเป็นที่น่าสงสัยเป็นที่น่าสัง
มากแต่ว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันไปนะครับแล้วก็มีกระแสข่าวว่าตอนนี้เนี่ยมีการพบแล้วทั้งสิบสามคนหรือมีการไปเจอไปเคาะถ้ำมีคนเคาะออกมานั้นข้อมูลนี้ยังไม่มีการยืนยันว่าเป็นความจริงหรือไม่นะครับข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลต้องรอฟังการแถลงข่าวจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเพียงท่านเดียวเท่านั้นถึงสามารถยืนยันได้ว่าเป็นจริงมากน้อยเพียงใดย้ำคุณผู้ชมแบบนี้ครับท่านผู้ว่าบอกว่าพรุ่ง
นี้เช้าอาจจะมีข่าวดีเกาะติดกับไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมจะไม่พลาดการอัปเดตเหตุการณ์อย่างแน่นอนนะครับทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ ขอบคุณคุณทัศนัยด้วยนะคะโอ้โหได้ฟังแบบนี้เนี่ยคนทำงานทุกคนรวมถึงประชาชนทุกบ้านชื่นใจ อืม ครับรอฟังข่าวดีพรุ่งนี้เช้า นะฮะถ้าท่านผู้ว่าบอกเอาไว้นะครับก็ติดตามทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ ทุกช่วงข่าวทุกรายการพิเศษนะครับ ค่ะ